กันฟังมาแล้วเราเจอกันสี่โมงครึ่งทุกเย็นวันเสาร์และวันอาทิตย์แบบนี้แหมวันหยุดสุดสัปดาห์นั่งดูรายการเล่าสู่กันฟังกันเพลิน
ที่เลย แล้วก็ที่สำคัญมีคลิปเหตุการณ์มาให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วยนะครับ โดยเฉพาะคลิปที่จะต้องเป็นการเตือนภัย นี่เตือนภัยบนท้องถนนมาหลายคลิปแล้วนะครับ อยากให้คุณผู้ชมได้เฝ้าระวังกันไว้
เหตุการณ์แรกที่เป็นคลิประทึกเนี่ยเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
แล้วก็ย้ำเตือนเสมอเวลาเห็นไฟเหลืองนั่นหมายถึงเตรียมหยุด
เวลาเห็นไฟแดงนั่นหมายถึงต้องหยุด
มิเช่นนั้นถ้าคุณฝ่าฝืนกฎจราจร
อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางสี่แยกแบบนี้นะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางสี่แยกไฟแดงแห่งหนึ่งนะครับ
สังเกตไฟจราจรกันให้ดี
ฝั่งที่คุณผู้ชมเห็นนี้เป็นสัญญาณไฟเขียวเรียบร้อยแล้วนะครับ
รถจักรยานยนต์เขาก็ออกตัวตามสัญญาณไฟเขียว

แต่ดูสิครับฝั่งขวานี่แหละฮะ
มีรถจักรยานยนต์พุ่งออกมาจากแยกอย่างเร็วอย่างแรง
แล้วก็มาชนกับรถจักรยานยนต์คันนี้นะครับ
ส่งผลให้บาดเจ็บไปทั้งสองฝ่ายฮะ
คลิปนี้เพจเฮียขับรถเนี่ย
เขาเอามาลงไว้ในโลกโซเชียลนะครับ
หลายคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นบอก
โอ้โหนี่แหละนิสัยคนไทยบางคน
เวลาเห็นไฟเหลืองก็คือจะเตรียมพุ่ง
พอเวลาไฟแดงจริงก็หยุดกันไม่ทัน
ก็ทะลุแยกมาแบบนี้นะครับ

ก็คืออยากให้ทุกคนนั้นเคารพกฎจราจรนะครับ
เห็นไหมฮะว่าคนขี่รถจักรยานยนต์

กฎของเขาไม่ได้ประมาทอะไรเลย

คุณผู้ชมดูรถกระบะที่ขับตามหลังรถบรรทุกนะครับ
ปรากฏว่าขับมาชนท้ายรถบรรทุก
แล้วมันก็เบียดกันไปมาแบบนี้

ให้คุณผู้ชมดูกับตาเอาเองนะครับ

เบียดกันไปเบียดกันมาแล้วมันประชิดติดกันแบบนี้แหละครับ

พุ่งไปชนแท่งปูนข้างถนน

ยังพุ่งข้ามแท่งปูนตกลงไปที่ร่องกลางถนน
แรงกระแทกยังทำให้รถพุ่งต่อไปนะครับ
โชคดีว่าก่อนที่รถจะพุ่งข้ามไปถนนอีกฝั่ง
รถกระบะคันนี้ชนเข้ากับเสาไฟฟ้ากลางถนน

นี่ฮะก็เอาคลิปนี้มาฝากเป็นอุทาหรณ์
เขาบอกว่าคนขับรถกระบะเนี่ยอาจจะหลับในนะครับ
ดังนั้นง่วงแล้วอยากขับรถ
หาที่งีบสักพักพอให้หายเหนื่อยหายง่วง

แล้วก็มีเสาไฟฟ้าช่วยให้รถนั้นหยุดได้นะครับ
ไม่เกิดเหตุสลดถึงขั้นเสียชีวิต
แต่คนขับรถกระบะก็ได้รับบาดเจ็บไปเช่นเดียวกันนะครับ

คือจริงมีไฟสัญญาณจราจรนะฮะ
แต่ว่ายามกลางคืนดันเปิดเป็นไฟกระพริบครับ

และคลิปเหตุการณ์นี้เพจที่เขาเอามาลงเนี่ย

โอ้โห รถกู้ภัยมาถึงเหตุการณ์เร็วจริงๆ ทันเวลาพอดียังกับรู้ใจเธอมาได้ตรงเวลาพอดียังกับนัดกันไว้มาทันเวลาที่ฉันคิดถึงสักครั้งก็กลายเป็นเธอ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงเวลากลางคืนนะครับ

หลายแห่งในบ้านเราเวลากลางคืนดึกแบบนี้
ไฟจราจรที่มีอยู่ที่อาจจะเป็นไฟเขียวไฟแดงเนี่ย
ก็จะปรับเป็นไฟเหลืองกระพริบแบบนี้แหละครับ
ท้ายที่สุดสองคันนี้ตัดสินใจตรงกัน
แม่ออกตัวมาเหมือนกันนะครับทำให้ชนกันกลางแยกแล้วครับ
และอย่างที่เห็นว่ามีรถกู้ภัยขับมาพอดิบพอดี
คลิปนี้เขาก็เลยบอกว่าโอ้โหเป็นคลิปที่รถกู้ภัยมาเร็วมาก

เวลาเราขับขี่รถกลางค่ำกลางคืนก็ต้องระมัดระวังนะครับ
โดยเฉพาะเส้นทางตามชนบทต่างเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่ามีรถไถคันหนึ่งขับอยู่เหมือนกัน

ดังนั้นมันก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่รถจักรยานยนต์เนี่ย
พุ่งเข้าไปชนท้ายรถไถเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้กล้องหน้ารถจับภาพไว้ได้นะครับ
เพราะว่าวิ่งตามรถจักรยานยนต์คันซ้ายมือมา
จริงรถจักรยานยนต์คันนี้เขาพยายามขับขี่บนไหลทางซ้ายมือปกติอยู่แล้วล่ะครับ
เพราะเห็นว่าถนนก็มีแค่เลนวิ่งสวนกัน
แต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันมันเกิดขึ้นครับ
เมื่อมีรถไถขับอยู่ไหลทางเหมือนกัน
และรถไถคันนั้นแหมไฟท้ายก็ไม่มี
สติ๊กเกอร์หรือแถบสีสะท้อนแสงอะไรก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ
นี่แหละครับทำให้รถจักรยานยนต์เขาขี่มาปกติ
แล้วคนขี่ก็มองไม่เห็นว่าข้างหน้ามีรถไถวิ่งอยู่
ก็เลยไปชนท้ายเต็มแบบนี้นะครับ
พอชนเสร็จแล้วนะฮะคนขับรถไถเนี่ยก็ขับไปหน้าตาเฉยเลย
ไม่คิดจะลงมาช่วยอะไรกับคนขี่รถจักรยานยนต์เอาเลยนะครับ
มาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งโอ้โหเรื่องนี้หัวร้อนจริง
คนถามสังคมไทยกลายเป็นคนหัวร้อนหมดแล้วเหรอฮะ
เพราะว่าคลิปเหตุการณ์นี้นะครับเผยแพร่ออกมาในโลกโซเชียล
จะเห็นว่าคนขับรถกระบะตู้ทึบไล่ตามรถคันที่ติดกล้องหน้ารถมา

ขับปาดมาจอดไว้แล้วก็ลงมาพร้อมกับอาวุธนะครับ
เหตุการณ์นี้กล้องหน้ารถบันทึกภาพเอาไว้ได้
แต่เขาก็เปิดไฟขอทางเอาไว้แล้วแต่หลังจากนั้นนะครับ
พอวิ่งรถมาสักพักหนึ่งก็มีรถกระบะตู้ทึบนี่แหละฮะ
วิ่งมาปาดหน้าแล้วก็จอดรถดักหน้าเลยเท่านั้นไม่พอครับ
รถกระบะตู้ทึบคนขับลงมาจากรถ
พร้อมกับถือมีดชักออกมาจากฝักเลยมายืนชี้หน้าที่หน้ารถของเจ้าของคลิปนะครับ
เจ้าของคลิปบอกนะครับว่าถือมีดข่มขู่ในที่สาธารณะ
บอกได้คำเดียวว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดจะไม่รับคำขอโทษใดทั้งสิ้นนะครับ
นิสัยนักเลงแบบนี้เป็นภัยต่อสังคมมากเรายังไม่หายตกใจและขวัญเสียเลย
เราก็ผิดค่ะที่ออกขวามันเป็นทางกลับรถก็เลยเปิดไฟขอเข้า
แฟนก็เห็นว่ารถกระบะอยู่ไกลก็เลยเข้านะครับ
แต่จู่นะครับรถกระบะก็ขับแซงขึ้นมาแล้วมาตบกระจกรถเราทางซ้าย
พอจอดรถได้ก็เป็นไปตามคลิปล่ะค่ะคว้ามีดชักออกมาจากปอกเอามาขู่
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะอย่าหัวร้อนกันนะครับ
ในการขับรถในการใช้รถใช้ถนนควรเจรจากันด้วยเหตุผลนะครับ
คุณผู้ชมฮะโอ้โหจากเรื่องราวระทึกบนท้องถนนเรื่องเครียดแล้ว
เรามาดูเรื่องน่ารักให้ชื่นใจกันบ้างนะครับมีลูกคนหนึ่งเนี่ย
ต้องการจะทำรถให้พ่อใช้ขับขี่อยู่ในชุมชนก็ปรากฏว่านี่เลย
มีการดัดแปลงรถจักรยานยนต์ให้กลายเป็นรถโซลาเซลล์นะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะได้เห็นสมรรถนะของรถไฟฟ้าโซลาเซลล์กันแล้วนะครับ
เป็นรถไฟฟ้าของคุณมานะจูเขียวหนุ่มใหญ่วัยห้าสิบสองปีนะครับ
ที่อยู่ที่อำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัยวิ่งไปวิ่งมา
ไปแบบนี้ไม่ต้องง้อน้ำมันแล้วครับโดยคุณมานะเนี่ยมีอาชีพทำสวนกล้วยน้ำว้านะครับ
แต่อดีตนั้นเคยเป็นช่างไฟฟ้ามาก่อนพอช่วงนี้นะฮะ
คุณมานะบอกโอ้โหน้ำมันมันแพงเหลือเกิน
ก็เลยนำรถจักรยานยนต์คันเก่าที่บ้านมาดัดแปลงเป็นรถสามล้อ
แล้วก็ขึ้นโครงครับติดแผงโซลาเซลล์
ทำให้รถคันนี้กลายเป็นรถไฟฟ้าสามารถชาร์จไฟได้สองแบบครับ
ทั้งจากแผงโซลาเซลล์คือใช้พลังงานแสงอาทิตย์
แล้วก็ชาร์จไฟบ้านก็ได้ครับโดยการชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ย
ใช้เวลา สอง ชั่วโมง สามารถวิ่งรถได้ สิบสี่ กิโลเมตร
แถมยังติดสวิตช์เกียร์เดินหน้าถอยหลังได้ด้วยนะครับ
โดยคุณมานะลงทุนดัดแปลงไป
ใช้เงินไปแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง
และที่สำคัญนะครับคุณมานะดัดแปลงรถคันนี้

ขับขี่ไปไหนมาไหนในหมู่บ้านในชุมชนได้ด้วยนะครับ
เอามาดูเรื่องนี้เรื่องของโชคลาภนะครับ

เจอพี่ไข่เจอพี่จุกเจอน้องจันทิมา
ก็ต้องไปขอแบบนี้เพียงขอเลขหน่อยนะฮะ
จะได้ถูกรางวัลถ้าถูกรางวัลเดี๋ยวจะมาแก้บน
นี่ครับมีคนถูกรางวัล
และมาแก้บนด้วยการปล่อยปลาหนึ่งแสนตัว
พาคุณผู้ชมไปที่วัดเขากรวดที่ตำบลเกาะพับพลา
ที่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ

เขามาแก้บนด้วยการปล่อยปลาหนึ่งแสนตัว
ที่วัดแห่งนี้นะฮะจริงแล้วมีทั้งรูปหล่อพี่ไข่
จุกแล้วก็น้องจันทิมาด้วย
ซึ่งก็แน่นอนว่าจะมีเหล่าบรรดานักนิยมตัวเลข
เดินทางมาที่วัดไม่ขาดสายเลยนะครับ
แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือคุณสนัดหมีสกุลครับ
ซึ่งงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมาการออกสลากกินแบ่งนะฮะ
พี่เขาก็มาไหว้พี่ไข่
แล้วก็บนบานสารกล่าวบอกพี่ไข่
ถ้าถูกรางวัลใหญ่นะเดี๋ยวจะเอาปลามาปล่อยที่สระน้ำวัดเนี่ย
แสนตัว ผลปรากฏว่าถูกรางวัลจริง
ทีนี้ก็ถึงคราวในการที่จะมาแก้บนพี่สนัดเขาก็เลยต้อง
นำพันธุ์ปลาหนึ่งแสนตัวมาปล่อยที่สระน้ำที่วัดเขากรวดแห่งนี้นะครับ
และสาเหตุที่บนปลาหนึ่งแสนตัวเอาไว้
ก็เพราะตอนก่อนจะบนนั้นได้ฟังหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาส
เล่าให้ฟังว่าจะมีคณะแม่ชีจากนครปฐมเดินทางมาปล่อยปลาที่วัด
หนึ่งแสนตัวเช่นเดียวกันนะครับพี่สนัดก็เลยได้ไอเดียขึ้นมาครับ
บอกว่าโอ้งั้นเราก็บนบานสารกล่าวไว้ด้วยเหมือนกัน
ถ้าถูกรางวัลเดี๋ยวจะเอาปลาเนี่ยมาปล่อยอีกแสนก็เท่ากับเพิ่มจากคณะแม่ชีเนี่ย
กลายเป็นว่าสระน้ำที่วัดแห่งนี้จะมีปลาถึงสองแสนตัวนะครับ
เอามาอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชม เรื่องของกล้วยด่าง
กล้วยด่างแดงอินโดราคาต้นนี้สามล้านบาท
ถามก่อนถ้าคุณผู้ชมมีเงินเนี่ยคุณผู้ชมจะไปซื้อไหมนะฮะ
แต่ทีนี้ครับมีคนไปซื้อจริงและเป็นที่มาของกล้วยด่างทองคืนเมีย
เออมันคืออะไรให้คุณผู้ชมมาดูเรื่องเล่าเรื่องนี้กันนะครับ
นี่ครับผมพาคุณผู้ชมมาเกาะกระแสกล้วยด่างกันบ้างนะครับ
ก็เป็นกระแสที่พูดกันมาอย่างต่อเนื่องแล้วครับ
ล่าสุดเป็นข่าวฮือฮากันอีกแล้วเมื่อเจ้าของฟาร์มกล้วยด่าง
หอบเงินสดสามล้านบาทใส่ถาดไว้แบบนี้มาให้กับผู้หญิงคนหนึ่ง
ผู้หญิงคนนี้เป็นใครนี่ผมเล่าให้ฟังนะครับ
คือเจ้าของฟาร์มกล้วยด่างนะครับก็คือพี่ธนกรเพ็งนาเบรน
ที่ต้องหอบเงินมาคืนผู้หญิงเพราะผู้หญิงคนนี้ก็คือภรรยาของเขานั่นเองล่ะครับ
โดยก่อนหน้านั้นนะครับคุณธนกรก็อยากจะลงทุนทำอะไร
สักอย่างเพื่อหารายได้ให้กับครอบครัวแต่ด้วยไม่มีเงินลงทุน
ก็เลยไปยืมเงินเมียทีนี้เมียบอกว่า
แต่ถ้าจะเอาไปก็เอาไปตัวสามีเองนะครับก็เลยเอาทองของภรรยาหกสิบบาทเนี่ย
ไปขายขายได้เงินมาหนึ่งล้านหกแสนบาทเพื่อเอามาซื้อหน่อพันธุ์กล้วยด่างแดง
อินโดหรือว่าทับทิมสยามเอามาเพาะเลี้ยงขยายพันธุ์แล้วก็ตั้งชื่อหน่อกล้วย
หน่อแรกว่าทองคืนเมีย

เดินทางมาซื้อกล้วยด่างต้นหนึ่ง
ฟาร์มกล้วยด่างของพี่ธนกรเขาที่อยู่ที่จังหวัดราชบุรี
ด้วยราคาต้นกล้วยด่างนั้น สามล้านบาท
โอ้โหพี่ธนกรดีใจครับ
ได้เงินลงทุนกลับคืนมา
แล้วท้ายที่สุดก็เอาเงินเหล่านี้แหละฮะใส่ถาดแล้วก็เอามาคืนเมีย
แสดงว่าเมียก็ได้กำไรนะฮะเพราะว่าตอนให้ยืมทองไปหกสิบบาทนั้น
ขายได้ล้านหกพอได้เงินคืนได้สามล้านบาทเต็มเลยนะครับ
คุณผู้ชมฮะจากเรื่องของกล้วยด่างแดงอินโดราคาสูงราคาแพงแล้ว
แต่ไม่รู้จะสู้ราคาของเจ้าตัวนี้ได้หรือไม่เจ้าตัวนี้คือตัวอะไร
ให้คุณผู้ชมไปเห็นกับตากันก่อนเลยดีกว่านะครับ
โอ้โหเสือสีขาวตัวนี้
ขาวจั๊วตัวนี้นะฮะราคาค่าตัวสิบล้านบาท
ไม่ใช่เสือธรรมดาแน่ครับแต่เป็นเสือหิมะครับ
มีชื่อว่าน้องเอลซ่าคนสวยอายุหกขวบแล้วนะครับ
ความพิเศษของน้องเอลซ่าก็คือเป็นเสือโครงที่มีสีขาวนวลทั้งตัว
ไม่มีลายพาดกรอนเป็นแถบให้เห็นที่ลำตัวเลยนะครับ
ซึ่งลักษณะเด่นแบบนี้จะหายากมาก
ทั่วโลกเนี่ยอาจจะมีเสือหิมะแบบน้องเอลซ่าสีขาวแบบนี้เพียงสามสิบตัวเท่านั้น
แล้วก็ทางอาณาจักรคุ้มเสือเนี่ยได้น้องเอลซ่ามาจากสวนสัตว์ที่เมืองโตรันโตประเทศแคนาดานะครับ
ด้วยราคาค่าตัวของน้องเขาสิบล้านบาท
ครับนี่แหละครับก็เชิญชวนนะฮะนักท่องเที่ยวมาได้ที่อาณาจักรคุ้มเสือที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
มาดูน้องเอลซ่ามาสัมผัสใกล้ชิดน้องเอลซ่าแล้วก็ทางสวนสัตว์เนี่ย
เขาจะให้นักท่องเที่ยวสามารถเอาเนื้อไก่คอยป้อนน้องเอลซ่าด้วย
แต่ต้องใช้อุปกรณ์นะฮะนี่เป็นแท่งเหล็กแบบนี้เจ้าหน้าที่ก็ทำให้ดูนะครับ
คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวช่วงหน้านี่ต้องมาดูตำนานร้านนี้
จะเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันนะครับ
เอาละครับกลับมาติดตามเล่าสู่กันฟังกันต่อนะครับช่วงนี้อยากให้คุณผู้ชมได้อินกับบรรยากาศของการท่องเที่ยวในช่วงปลายปีนะครับ
ดังนั้นจะพาไปเที่ยวไปกินให้ฟินเวอร์กันเลยครับพาไปเปิดตำนานร้านนี้ สี่สิบ ปีมาแล้ว
ร้านนี้มีชื่อร้านที่ค่อนข้างจะโอ้โหหวัดเสียวนิดนึงนะฮะนั่นก็คือมาม่าหน้าซ่องนั่นเอง
นี่ครับคุณผู้ชมฮะชื่อร้านของเขามาม่าหน้าซ่องนะฮะ
ขายโดยรุ่นที่สองแล้วนะครับก็คือลุงแก่หรือว่าคุณลุงสมชายรุจิราวงวันอายุห้าสิบเอ็ดปีนะครับ
ส่วนรุ่นที่หนึ่งก็คือคุณพ่อของคุณลุงแก่ที่ชาวบ้านเรียกกันว่าเฮียตีฮะ
ร้านมาม่าหน้าซ่องนี้นะครับเปิดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ แล้ว
สมัยนั้นที่ตั้งร้านบริเวณนี้เขาเรียกกันว่าสี่แยกคอกวัว
สมัยนั้นเนี่ยจะเต็มไปด้วยสถานเริงรมมีสาวน้อยสาวใหญ่แต่งตัวสวยงามเลยนะฮะ
นั่งรอต้อนรับลูกค้าตามร้านต่างที่เปิดไฟแสงสีสลัวหน่อย
ปัจจุบันกิจการเหล่านั้นศูนย์หายไปหมดแล้วนะครับแต่ที่คงเหลือก็คือร้านมาม่าร้านนี้
ที่ยืนหยัดความอร่อยท้าทายการเวลาจนทำให้เมื่อคนตากอยากกินมาม่า
จะไม่ต้มกินเองแล้วนะฮะจะต้องขับรถมาซื้อกินที่ร้านนี้
เมนูก็มีตั้งแต่มาม่าน้ำมาม่าแห้งต้มน้ำซุปกระดูกหมูหอม
หลากหลายเมนูให้ได้เลือกชิมกันนะครับ
โดยสมัยก่อนขายราคาแค่ สิบสองถึงสิบห้า บาทนะฮะ
ส่วนปัจจุบันราคาก็ขยับขึ้น
เป็น สามสิบถึงห้าสิบ บาทนะครับ
เปิดขายทุกวันตั้งแต่สิบโมงเช้าจนถึงสองทุ่มครับ

ถนนมหาดไทยบำรุงตำบลคลองหลวงอำเภอเมืองจังหวัดตากนะครับ
เอาเรามาดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของอาชีพเช่นเดียวกันนะครับ
คือโควิดมันทำให้หลายคนได้รับผลกระทบนะครับ
แล้วก็อาชีพหนึ่งที่รับผลกระทบโดยตรงก็คือไกด์นำเที่ยวนั่นเอง
ทีนี้มีไกด์นำเที่ยวคนนี้เขาก็เลยบอกว่าเอ๊ะทำยังไงดี
มาอยู่บ้านเกิดหาสถานที่ที่เป็นทุ่งนาสักนิดนึงเอามาเปิดเป็นร้านครับ
แล้วก็เปิดเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวกลางทุ่ง
แล้วสิ่งที่เขาเอาเรื่องของอาชีพมาใช้ได้อีกอย่างหนึ่ง
ก็คือสอนภาษาจีนให้กับเด็กในพื้นที่ชุมชนซะเลยนะครับ
ลมโชยเบาเย็นสบายกันดีกว่านะครับ
ร้านนี้ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าเจ้าของร้านเนี่ยเขาเป็นอดีตไกด์ทัวร์นำเที่ยวชาวจีน
ที่ตอนนี้ตกงานแล้วก็ไม่มีคนจีนเข้ามาท่องเที่ยวเลย
ก็เลยอาศัยท้องทุ่งท้องนาสิบกว่าไร่ของภรรยา
เปิดเป็นร้านขายอาหารซะเลยนะครับ
เก๋ว่าร้านรักนาข้าว

เพราะว่าตั้งอยู่ริมทุ่งนากันเลยฮะ
ที่บ้านทุ่งกระถิ่นที่ตำบลด่านทัพตะโกอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับ
เจ้าของก็คือคุณต้าคุณเกียรติศักดิ์โต๊ะริมซึ่งเคยเป็นไกด์
แต่ก็ต้องตกงานฮะเพราะบริษัททัวร์นั้นปิดตัวลง
ก็เลยมาอาศัยอยู่ที่บ้านของภรรยาที่นี่นะครับ
แล้วก็คิดหารายได้ด้วยการเปิดร้านจนกลายมาเป็นร้านรักนาข้าวอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ราคาขายก็ตั้งแต่ สามสิบถึงห้าสิบ บาทแล้วครับ โดยร้านนะครับจะเปิดขายวันจันทร์ถึงวันเสาร์
ก็จะหยุดวันอาทิตย์หนึ่งวันนะครับส่วนเวลาขายนั้นขายแค่วันละสี่ชั่วโมงเท่านั้น
ก็คือ สิบโมงเช้าถึงบ่ายสองแม่เราก็ถามคุณต้าคุณต้าทำไมปิดเร็วจัง
คุณต้าบอกว่านี่ที่ปิดร้านเร็วเพราะว่าหลังจากบ่ายสองโมง
จะเปิดสอนภาษาจีนให้กับเด็กในชุมชนให้เด็กได้ฝึกพูดภาษาจีนกันด้วยนะครับ
ก็จะสอนเด็กตั้งแต่เวลาบ่ายสามไปจนถึงหกโมงเย็น
ใครที่ได้แวะเวียนไปที่ราชบุรีนะฮะอย่าลืมไปที่ร้านนี้ร้านรักนาข้าวนะครับ
เอาคุณผู้ชมฮะเรามาเที่ยวกันต่อไปตามรอยการท่องเที่ยวตามรอยใคร
ตามรอยลุงตู่กันซะหน่อยนะฮะเพราะว่าการประชุมคอรมอสัญจรที่ผ่านมาเนี่ย
เขาไปที่จังหวัดกระบี่แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวสวยงามมากมายนะครับ
โดยเฉพาะคลองหรูดนี่คลองหรูดสวยงามแค่ไหนพาคุณผู้ชมไปกันนะครับ
ถือว่าเป็นควันหลงจากคอรมอสัญจรที่จังหวัดกระบี่เมื่อวันที่ สิบห้า ถึง สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วครับ
ทำให้สถานที่ท่องเที่ยวอันซีนของจังหวัดกระบี่กลายเป็นที่รู้จักไปทั้งประเทศ
กับภาพจำที่ลุงตู่ใส่เสื้อสีฟ้ายืนโพสต์ท่า
ถ่ายรูปด้านหลังเป็นสายน้ำแล้วก็ป่าโกงกลาง
ส่วนมุมเซลฟี่ยอดฮิตของที่นี่ก็ตอนนี้ก็แน่นอนฮะ
กลายเป็นมุมที่ทุกคนนั้นตามรอยลุงตู่แล้วครับคือระเบียงไม้ที่มีราวกั้น
ไปด้านหลังก็เห็นคลองหรูดนะครับแล้วก็ตอนบนของฝ่ายเนี่ย
ก็เป็นหนองน้ำที่กว้างใหญ่ส่วนอีกฝั่งนั้นเป็นป่าโกงกลาง
แล้วก็ยังเห็นภูเขาหินปูนที่สวยงามด้วยนะครับที่ชุมชนบ้านหนองทะเล
ตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองกระบี่นะครับคลองหรูดแห่งนี้เดิมไม่ได้ชื่อว่าคลองหรูดนะครับ
แต่ว่าชื่อคลองหนองทะเลต่อมามีการสร้างฝ่ายกั้นคลองเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้หน้าแรง
คลองตอนบนของฝ่ายก็เลยกลายเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่ส่วนตรงสรรฝ่ายหรือว่าสรรอ่างเก็บน้ำ
ก็เลยกลายเป็นที่เล่นสไลเดอร์กลายเป็นที่มาของชื่อคลองกรูด
ซึ่งภาษาใต้รูดแปลว่าลื่นถลายนั่นเองนะครับ นอกจากมาถ่ายรูปเซลฟี่กันแล้วนะครับ
นักท่องเที่ยวยังสามารถที่จะเช่าเรือขยักเพื่อพายไปชมธรรมชาติของสองฝั่งคลองหลูดได้ด้วยนะครับ
โอ้โหเราพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเที่ยวไปกินไปฟินเวอร์กันแล้วนะครับแหมเที่ยวกันเพลินแบบนี้
ดูเวลาแล้วห้าโมงเย็นแล้วนะครับก็หมดเวลาของรายการเล่าสู่กันฟังแล้ว
แต่ว่าเราจะปิดท้ายด้วยภาพความสวยงามของภาคเหนือของจังหวัดเชียงใหม่กันบ้าง
นี่ที่สวยงามเพราะทะเลหมอก ตอนนี้อากาศหนาวอากาศเย็นหลายคนชอบไปเที่ยวภาคเหนือ
เราก็เลยเก็บภาพบรรยากาศของดอยอินถนนมาฝากคุณผู้ชมนะครับ
ส่วนสัปดาห์หน้าเราเจอกันหน้าจอไทยรัฐทีวีสี่โมงครึ่งนะฮะวันเสาร์และวันอาทิตย์
กับรายการเล่าสู่กันฟังวันนี้ลาคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง